จะพาไปดูต่อไปเนี่ยค่ะคุณผู้ชมค่ะพาไปที่เชียงใหม่
พาไปดูฝ่ายพญาคำซึ่งฝ่ายนี้มันสำหรับกั้นน้ำปิง
อ่า ปรากฏว่ามันแตกพอแตกแล้วเป็นยังไงภาพคือแบบนี้เลยค่ะ
ฝายพญาคำแตกแล้วนะครับ ฝายพญาคำแตกแล้วครับ
เตรียมตัวนะครับ ผมก็หนีก่อนแล้วครับ
ไปพยาคำปุ๊บอกเขาน้ำลุ่มตัว
ไปไปยาครอบแตกนะ
ปุ๊ไปโวยเนี่ยมันจะมานี่แล้ว
เห็นไหมมันไวมานี่แล้วฝ่ายพญาคำแตกครับ
ระทึกเลย คือกั้นแม่น้ำปิงไง
ก็เรารายงานตั้งแต่เมื่อวานว่าน้ำปิงมันสูงจริง
ใช่ค่ะแล้วจุดตรงนี้พี่เบิร์ตตรงหน้าค่ายกาวิระ
พอมันแตกมาแบบนี้น้ำก็ถลายน้ำก็ทะลักนะคะไหลเข้าท่วม
อย่างที่สารพีก็อ่วมหนักเหมือนกันค่ะ
ซึ่งเฟซบุ๊กเนี่ยนะคะตอนประมาณสักบ่ายสาม
ของคุณรุ่งฟ้าจงเจริญโพสต์คลิปโพสต์ข้อความแบบนี้
น้ำไหลผ่านมาที่ตำบลหนองหอยที่อำเภอเมืองเชียงใหม่นะ
ไหลเข้าสู่ตำบลหนองพึ่งที่สารพีก็มีอะไรบ้างอะ
ตรงนั้นบ้านเชียงขางบ้านหนองพึ่งบ้านยางเนิ้ง
แล้วก็เข้าสู่ตำบลหนองแฝกที่อำเภอสารพี
จะไปสิ้นสุดที่ตำบลหนองช้างคืนที่อำเภอเมืองลำพูน
ดังนั้นรายงานแบบนี้ผู้ที่อยู่ท้ายน้ำนี่ต้องรับมือกับน้ำหลากที่ทะลักเข้าท่วมด้วยนะ
นี่เขากั้นแค่ชั้นเดียวด้วยนะคือพ้นจากฝ่ายมาไม่มีบิ๊กแก๊กไม่มีกระสอบทรายอะไรแล้วด้วย
คนถึงแตกตื่นตกใจไง ฝายพญาคำแตกแล้วฝายพญาคำแตกแล้วแบบเนี้ย ครับ